ส่วนคราวนี้ต้องถามคำนี้จริงว่าห้าวมาจากไหนกันอะ
เป็นแก๊งเด็กนักเรียนตีกันอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นสองสถาบันสมุทรปราการกับกรุงเทพ
คาดว่าจะเป็นแบบนั้นเรื่องของเรื่องเขาบอกว่าเอ่อ
ทางเด็กฝั่งสมุทรประการเนี่ยเขาไปตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์แขวนป้ายสถาบัน
ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบสถาปนาสี่สิบปีอืม
แล้วก็เอาป้ายไปแขวนตามสะพานลอยตามที่ต่างต่างและอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เลยไม่พอใจ
สุดท้ายเขาบอกทั้งไล่ยิงไล่ฟันสาดกระสุนกันแบบไม่เกรงใจใครเลยค่ะ
คนคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นเลยนะ
เหตุการณ์เกิดหน้าร้านข้าวต้มตอนเกือบเกือบตีหนึ่งดูนั่นค่ะ
มันไล่ยิงไล่ปลาระเบิดกันตุ้มตามตุ้มตาม
ที่อยู่ร้านข้าวต้มนี่คือวิ่งหลบวิ่งหนีตายกันนะคะ
เมื่อกี้จะเห็นผู้หญิงคนนึง กลัวตายก็กลัวนะ แต่ก็กลัวกระเป๋าหายด้วย คือจังหวะที่เกิดเหตุ อ่าใช่ฮะครับ
แต่เธอตกใจเธอรีบวิ่งมาหลบตรงหลังร้านไงแล้วนึกขึ้นได้อุ้ยกระเป๋ามันยังอยู่ตรงโต๊ะอยู่เลยอะ

ก็คือดูลาดเราก่อนแล้วก็ค่อยก้มหลบวิ่งปรู๊ดไปหยิบกระเป๋าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะแล้ววิ่งกลับมาหลบที่เดิมใหม่

ใช่ค่ะแต่มันน่ากลัวจริง
นี่อีกมุมนึงค่ะนี่เห็นจังหวะ
เดี๋ยวเห็นไหมเธอวิ่งมากระเป๋าเห็นไหม นี่ไอ้พวกนั้นยังอยู่ตรงนู้นเลยน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่แต่เธอก็เป็นแบบโอ้ยกระเป๋าก็ห่วงอะ
คือมันคงมีของมีค่าอยู่ในนั้นไงคะ แต่คลิปน่าจะไม่มีเสียง
แต่คลิปที่มีเสียงเนี่ยโอ้โหนึกว่าอยู่ในหนัง ปุ้งปั้งปุ้ง
ดูหนังสงครามไฟแลบระเบิดตูมตามตลอดเวลาเลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนเจ็บอยู่สองรายค่ะ
คนแรกชื่อนายอภิรักษ์อายุสิบแปดปีโดนยิงเข้าที่แขนขวา
อีกรายคือนายวชิรยานอายุยี่สิบสองปีโดนยิงเข้าที่ขาสองข้างนะคะ
ก็เดือดร้อนเจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะต้องมาประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เบื้องต้นในที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนจุดสามแปดตกอยู่กับพื้นหกปลอก
ระเบิดปิงปองหกลูกปืนปากกาหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนจุดสามแปดอีกสามนัดนะคะ
ได้คุยกับหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่บาดเจ็บเขาบอกว่า
ตัวเขากับเพื่อนทั้งสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการเนี่ยสิบสี่
คนพากันขี่รถตระเวนแขวนป้ายสถาบันตามสะพานลอยและเสาไฟ
ในวันสถาปนาครบรอบ สี่สิบ ปีที่จะจัดขึ้นในวันนี้
บังเอิญเจอกลุ่มคู่อริต่างสถาบันค่ะ
ขี่รถกันมาหลายคันรวมยี่สิบกว่าคนได้
เขาบอกว่ากลุ่มคู่อริเปิดก่อนนะ
เปิดฉากปลาระเบิดปิงปองแล้วก็ยิงใส่กลุ่มเขาก่อน
ซึ่งฝั่งเขาไม่มีอาวุธติดตัวเลยก็เลยต้องใช้ก้อนหินปลาโต้ตอบค่ะ
ถาปนาครับ หาหน้าโรงเรียนอะไร ชำนี้ครับ ก็ผมแขวนป้ายเสร็จผมลงมาปุ๊บ กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะ
ทีนี้ไปเจอพวกเทพช่างเขาขับสวนกับผม แป๊บหนึ่งเขาปาระเบิดอัด ปาปาระปาระเบิดอัดรถผม แล้วทีนี้มันไม่แตกแล้วเขาปาอีกลูกหนึ่งครับ มันไปโดนรุ่นน้องผม อืม อืม

ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเกือบตีหนึ่งใช่ป่ะคะพี่อุ๋ย
แต่พอเราลงพื้นที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถาม
เขาบอกว่าอุ้ยไม่รู้มันต่อเนื่องหรือเปล่า
เพราะว่าฟันกันมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว
คือก่อนที่จะมีเหตุการณ์ยิงถล่มตรงนี้เนี่ย
เห็นบอกว่ามีเด็กอาชีวะฟันกันช่วงห้าโมงเย็น
ตรงซอยมังกรนาคดี
ค่ะ เห็นบอกว่าไม่พอใจที่กลุ่มเทคโนโลยีสมุทรปราการ
ติดป้ายแสดงสัญลักษณ์วันคล้ายวันสถาปนา

ไล่ฟังกลางถนนเห็นรถไหมคะว่ารถติดแค่ไหน

ไม่กลัวเลยไม่กลัวจริงห้าโมงเย็นนะคะเรา
ฝั่งนึงเนี่ยเขาจะมีวันสถาปนาคือวันนี้ ใช่
เมื่อวานนี้เขาก็เลยตระเวนติดป้ายวันสถาปนา อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่พอใจ ถูกต้อง
ก็เลยไล่ฟันกันแบบนี้ค่ะ ตรงนั้นเลยนะคะ เจอที่ไหนใส่ที่นั่น โอ้โห
เราเลยส่งคุณวิรยุทธ์ปราณีลงพื้นที่ที่ซอยมังกรนาคดีนะคะ
ก็ได้ภาพวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุ
จะเห็นว่ามีวัยรุ่นสวมชุดนักเรียนขี่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาสองคน
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็มาสองคนอีกเหมือนกัน
ถือมีดดาบยาวเกือบหนึ่งเมตรสวมหมวกกระน็อกเต็มใบ
พอมาถึงปุ๊บก็เอามีดดาบในมือเนี่ยฟันเข้าที่ศีรษะของอีกฝั่งนึงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
อีกฝั่งนึงเขาล้มไปอะค่ะแล้วก็ฝั่งคนก่อเหตุก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไป
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตอนที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีนะคะ
จะเห็นว่าคนเจ็บเนี่ยพยายามยกมือไว้แล้วคนเกาะเหตุก็ค่อยขีดนี่เห็นไหมเห็นไหม
คนก่อเหตุก็ขี่หนีไปแบบหน้าตาเฉยเลยอะ
แต่พี่วินบอกแบบนี้นะคะว่า เหมือนจะเห็นคนก่อเหตุอะถามคนเจ็บว่า
มองหน้าทำไมถามแค่นี้มองหน้าทำไม
แล้วก็ลงมาเอามีดฟันที่หัวที่แขนแล้วก็หนีไป
พี่วินบอกเห็นขี่รถไล่ตามกันมาตั้งแต่ปากซอยแล้ว
มาถึงก็ฟันกันไม่ยั้งเลยสุดท้ายต้องตะโกนห้ามอะ
คนก่อเหตุถึงจะยอมขึ้นรถแล้วก็ขี่ออกไป
แล้วจะมารู้ทีหลังด้วยว่าคนก่อเหตุคนเดิมเนี่ย
ไปก่อเหตุไล่ฟันและยิงถล่มคู่อริต่างสถาบันในซอยทรัพย์บุญชัย

ไปก่อเหตุต่อนะ หลังจากตรงนี้แล้วไปตีกับเขาต่ออีกนะ
เขาบอกว่ารู้ได้ไงว่าเป็นคนเดิมอะพี่

นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือ จุดเกิดเหตุที่ซอยทรัพย์บุญชัยหลังจากที่มันมีการก่อเหตุฟันกันที่ซอยมังกรนาคดีไปแล้วอะนะคะ
แล้วก็บอกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคนใส่หมวกกันน็อกสีขาวเสื้อสีเทากับไอ้คนที่ใส่แจ็คเก็ตอะ
ลองขึ้นคลิปสองคลิปเทียบกันได้ไหมคะที่สองเหตุการณ์อะที่ฟันกันรอบแรกกับรอบสอง
เออที่เป็นตอนคนก่อเหตุหลบหนีอะ ที่เห็นเป็นจังหวะเขาขี่ผ่านหน้ากล้องไปเลยชุดเหมือนกันไหม นี่เนี่ยเหมือนกันไหมเออ
ใส่หมวกกันน็อกสีขาวเสื้อสีเทาเหมือนกันเลยอะเนี่ย
พี่วินเลยบอกว่ามันก็น่าจะเป็นคนเดียวกันนั่นแหละก่อเหตุซอยนี้เสร็จมันไปฟันซอยนู้นต่อ

แล้วก็มีตอนกลางคืนเกือบตีหนึ่งอีกรอบนึงอะค่ะ
คือเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่าขี่มาถึงปุ๊บเจอกันปั๊บ
ก็ถือมีดวิ่งพุ่งเข้าไปฟันวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางจนต้องขู่ว่าเนี่ย
แจ้งตำรวจแล้วตำรวจจะมาอยู่แล้ว
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่นะคะไปคุยกับนายบุญเรือนเจ้าของร้านขายต้นไม้
ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เขาบอกว่าตอนนั้นมีวัยรุ่นสองกลุ่มกลุ่มละสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ถือมีดดาบยาวไล่ฟันกันเข้ามาในร้านเขา
คนที่ถูกวิ่งไล่ฟันเนี่ยหลบอยู่ในห้องน้ำหลังร้าน
ส่วนคนที่วิ่งไล่ฟันพอเห็นเขายืนอยู่ก็เลยไม่กล้าวิ่งตามเข้ามา
เอาจริงไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือห้องน้ำ

คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปดูที่ร้านข้าวต้มที่เกิดเหตุตอนเกือบตีหนึ่งอะค่ะ
เป็นร้านข้าวต้มริมถนนแพร่กษานะคะ
ห่างจากร้านขายต้นไม้จุดไล่ฟันกันแค่ประมาณสี่ถึงห้ากิโลเมตรเอง
นี่เห็นไหมพี่เขาเล่าให้ฟังเลยว่าเนี่ยต้องก้มหลบตรงนี้หลบอย่างนี้เลย

ชิวเอ้ยมันยิงกันแบบไม่แคร์ใครเลยอะ
พี่สุภกรเจ้าของร้านค่ะ
เขาบอกว่าชาวบ้านถ่ายคลิปกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์
ลากป้ายผ้าใบขนาดใหญ่ขี่ผ่านไปมา
เขาก็กำลังง่วนทำข้าวต้มให้ลูกค้าอยู่อะเนาะ

เกือบตีหนึ่งก็เป็นเวลาลูกค้ากำลังมานั่งทานกันนะ
เขากำลังทำกับคงกับข้าวให้ลูกค้าอยู่เลย
สักพักระเบิดตู้มดังขึ้นมา
แล้วลูกค้าก็วิ่งกรวนเข้ามาในร้านเพื่อหลบซ่อนนะคะ

เป็นจังหวะที่เหมือนกับลูกค้านั่งนั่งกินกันอยู่

มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมาเยอะมาก
นี่เห็นไหมลูกค้าก็เริ่มวิ่งหลบมาแล้ว

หลายสิบคนมาปลาระเบิดมายิงกันสนั่นหวั่นไหว
แถมยังไล่ฟันกันอีกประมาณห้านาทีค่ะ

ก็กลัวกันด้วยถ่ายกันด้วยกลัวด้วยทั้งกายแบบทั้งกล้ากล้ากลัวกลัวก็หลบกันอยู่ กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ย
เคยเห็นหน้าเคยรู้จักไหม ไม่รู้จักครับไม่รู้จักแต่ว่าเขามาบ่อย อ่าแบบไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็น
กลุ่มไหนแต่ผมก็ไม่รู้ แล้วเขามากันบ่อย มันมีวี่แววจะมา
ไม่มีไม่มีครับแต่ว่าวันนั้นเขาเป็นวัน วันสถาปนา เขาจะมีผ้าใบเขา
จะมีผ้าใบมากาง บนสะพาน

ถึงได้ไม่รู้ไล่ฟันไล่ตี

ไปเถอะลุกเถอะเดินเถอะหนีเถอะอย่างนี้

แล้วรอบหลังรู้สึกว่าไปเอากระเป๋ามาด้วยดีกว่า
ทีนี้คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการเลย
วันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคมบอกว่าจะเป็นวันสถาปนาครบรอบ สี่สิบ ปีใช่ไหม

ไปถึงปุ๊บโอ้โห

ไม่ได้มีการจัดงงจัดงานสถาปนาอะไรใดที่วิทยาลัยเลยนะ
ก็คุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่ใช่เด็กในสถาบัน
เป็นกลุ่มคนที่เคยเรียนอยู่แล้วถูกไล่ออกไปนานแล้ว
โรงเรียนก็ไม่ได้มีนโยบายจัดงานสถาปนาเลย

ไอ้วันสถาปนาก่อตั้งโรงเรียนอะไม่ใช่วันนี้ เดือนมีนาคม อืม
ก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาด้วยนะแต่เราก็พยายามดูแลอยู่
แต่ว่าพวกนี้เราก็เขาก็เขาก็จบไปนานแล้วนะ
ไม่จบคือเขาไม่ได้จบหรอกแต่ว่าเขาก็ไปก่อ
อาจจะโดนไล่ออกเพราะมันนานแล้วผมก็จำไม่ได้หรอก

ไม่มีที่จริงเรา วันสถาปนาก็คือเปิดวิทยาลัยใช่ไหม
ประมาณยี่สิบแปดมีนา แต่เราไม่เคยสถาปนานะ
เบื้องต้นทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจสพเมืองสมุทรประการ
เชิญกลุ่มคู่อริหกคนมาสอบปากคำแล้ว
เพราะว่าก็เคยมีประวัติก่อเหตุในท้องที่อยู่ก่อนแล้วอะค่ะ
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอผลตรวจคราบเขม่าวดินปืนอีกเจ็ดวัน
ส่วนกลุ่มคนเจ็บที่ถูกยิงเมื่อคืนนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
ส่วนเด็กวัยรุ่นที่ไล่ฟันถูกฟันกันช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ย
ยังไม่มีใครมาแจ้งความกับตำรวจนะคะ
มุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางสถาบันเขาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะเวลาเกิดเหตุสถาบันจะถูกพาดพิงแน่นอน
ซึ่งสถาบันหนึ่งที่เราไปคุยด้วยคุณคุณภูริพัฒน์ไปเนี่ย

และกลุ่มคนที่ก่อเหตุเป็นเด็กที่เคยเรียนแต่ว่า

แล้วยังไปไล่ตีรันฟันแทงกันอยู่ยังไม่ยอมเลิกกันสักที